มาดูเรื่องของโจรกันหน่อยค่ะอืมมาแบบตีเนียนใส่ชุดช่างมาเลย
หมวกช่างประหนึ่งว่าตัวเองเป็นช่างเป็นช่างหรือเปล่าไม่รู้
อันนี้เป็นภาพวงจรปิดนะคะ
เขาโพสต์คลิปนี้เอาไว้ค่ะแล้วมีข้อความบอกไว้ว่า
กล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายชายสามคนใช้รถยนต์กระบะสีดำเป็นยานพาหนะ
พร้อมเครื่องครัวที่รอการติดตั้งอีกมูลค่าเกือบ สองแสน บาท
ตัดมาที่ภาพนี้คุณผู้ชมดูนะคะมากันสามคนจริง
เราทำไว้ให้เลยคนที่หนึ่งคนที่สองและคนที่สาม
เขาขับรถคันนี้มาจอดที่หน้าบ้านหลังนี้ค่ะนี่แหละค่ะ
ทีมข่าวเราเลยลงไปดูค่ะ
ในบ้านหลังนี้อันนี้เขายังก่อสร้างอยู่เลยนะคุณคิง
นี่ค่ะพบเจ้าของบ้านคุณธนัทค่ะ คุณธนัทเนี่ยเขาก็ชี้ให้ดูบอกว่า
ตรงนี้แหละนี่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละคนร้ายมันตัดโซ่คล้องประตูหน้าบ้าน
ก็เนี่ยโดนตัดเนี่ยถ้าดูด้านหน้าจะเป็นแบบนี้
พอมันมาจอดรถเสร็จปุ๊บก็ตัดโซ่เสร็จแล้วก็เดินเข้าไปแบบเนียน
จะให้มาทำบ้านเนี่ยนะคะเข้ามาตกแต่งบ้าน
เอาทั้งหมดไปหมดของช่างพอเห็นว่าเป็นสามคนร้าย
ก็อย่างที่บอกว่าภาพชัดเจนเห็นป้ายทะเบียนรถไหม
ชัดมากนะครับ ชัดเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะตีสี่ของวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลที่เขาขโมยไอ้เครื่องมือไปเนี่ยมูลค่าหลายแสนเนี่ย
ใช้เวลาอยู่ประมาณสิบนาทีเท่านั้นก่อนเดินออกมาจากบ้าน
แล้วก็ขับรถมุ่งหน้าหนีไปทางถนนรังสิตนครนายก

พอตรวจสอบกล้องของเทศบาลอีกค่ะ
จะมีบางช่วงบางตอนก็อย่างที่บอกว่าจับภาพรถคันนี้ได้อีก
ตอนนี้มีหลักฐานค่ะแล้วเขาเอาไปแจ้งความไว้ที่สภ.ธัญบุรีค่ะ เออเป็นรถกระบะครับก็เขาจะลักษณะมาเหมือนเป็นเป็นช่างเหมือนกันนะครับก็คือเขาจะเข้ามาจากทางปากคลองครับแล้วเสร็จแล้วก็มาจอดรถเนี่ยก็เหมือนช่างเลยครับลงมามีหมวกกันน็อก safety อะไรเงี้ยแล้วก็ขนของไปก็ แบบกลับไปทำ